ทุกผู้ชมครับที่พระนครศรียุธยานะครับมันมีเหตุสลดเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
คือช่างแอร์เนี่ยเขาก็ไปล้างแอร์ให้กับบ้านของน้องสาว
ก็ปีนขึ้นไปก็สูงพอสมควรนั่นแหละสุดท้ายเนี่ยพลัดตกลงมาเสียชีวิตนะครับ
นี่กล้องวงจรปิดนะฮะบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้วินาทีชีวิตตรงนี้นะฮะ
สิ่งที่โชคร้ายมากก็คือช่างแอร์ตอนที่ร่วงตกลงมาเนี่ยศีรษะลงพอดีเลยนะครับ
ก็เลยกระแทกพื้นอย่างแรงทำให้เสียชีวิตนะครับ
หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลวัดตูมอำเภอพระนครศรีอยุธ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

เข้าห้องน้ำ พี่เดินมาเข้าห้องน้ำแล้วเขาอยู่ตรงนู้น
พอเข้ามาแป๊บเดียวพอเราวิ่งพอลูกตะโกนเรียก
ก็เลยวิ่งออกไปดูพ่อเขาก็เลยไปพลิกหงายมา
หัวเปิด ก็คือช่วงนั้นเราได้ยินเสียงแล้วว่า
ใช่เขาแบบเหมือนกับว่าเรียกเรียกลูกไอ้แฟนลูกสาวเขา
บอกว่าพ่อตกตกบันได วิ่งมาดูก็เคยเจอร่วงไปแล้ว
ก็ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุกันนะฮะ
ก็ส่งศพไปชนสูตรตามขั้นตอนนะครับแล้วก็รอรับศพไปบำเพ็ญกุศลนะครับ